คือก็เรียกว่าเป็นสุภาพบุรุษสุดหามห้าวเป้งเก่งกับผู้หญิง
ผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์คุณผู้ชม
แล้วผู้หญิงเขาขับรถเก่งเข้ามากันในรถมีผู้หญิงสองคน
ปรากฏมอเตอร์ไซคันนี้มาปาดหน้ามาจอดขวาง
แล้วลงมาเคาะกระจกรถบังคับให้ผู้หญิงเปิดกระจก
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณผู้ชมไปดูในคลิปพร้อมกันค่ะ

นะฮะ ใช่ค่ะคือในเพจที่นี่บางพลีเนี่ยเขาเอามาโพสต์ไว้
แล้วก็บอกผู้หญิงเขาขอโทษแล้วยังจะทำร้ายเขาอีก
ฝากเจ้าหน้าที่ตามล่าผู้ชายคนนี้
ที่ทำร้ายร่างกายโดยการชกหน้าผู้หญิง

เกิดขึ้นแถวซอยวัดศรีวารีน้อย

แล้วดูสิผู้หญิงเขาขอโทษแต่ก็โดนชกอะค่ะ

ยิ่งลงมือทำร้ายใหญ่เลยมันเป็นอะไรของมันนะฮะ
คือรถของผู้หญิงคันนี้เขาก็มาด้วยกันสองคน
แล้วไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับมอเตอร์ไซคันนี้
ไม่รู้ว่าไปขับเบียดหรือว่าไปปาดอะไร
แต่ผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
ปาดหน้ารถเก๋งแล้วก็จอดขวาง
ลงมาตะโกนถามแบบที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะ

แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นดูสิทำร้ายทั้งคน
ทั้งรถจนรถก็เสียหายคนก็เจ็บนะคะ
พอคลิปนี้ถูกแชร์ไปเราก็พยายามหาความคืบหน้านะ
คือณตอนนี้มันยังไม่ได้คืบอะไรไปมากกว่านี้
แต่คนเขาก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะค่ะ
บอกว่าเนี่ยเวลาถ่ายคลิปเนี่ยนะให้บอกไปเลยว่า
ทะเบียนรถของอีกฝั่งนึงเป็นยังไง
ลักษณะท่าทางเป็นยังไงเกิดเหตุที่ตรงไหน
เผื่อคลิปนี้จะได้มาเป็นหลักฐานได้
แล้วก็เตือนด้วยว่าผู้หญิงถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้
ไม่ต้องจอดไม่ต้องเปิดกระจกไม่ต้องคุยด้วยเลย
เร่งเครื่องให้หนีไปเลยแล้วไปในจุดที่มีคนเยอะ
ครับ ผมก็เข้าไปดูในเพจนะที่นี่บางพลี
ตอนนี้เขาบอกว่าขอบคุณที่มีการส่งเรื่องราว
ส่งข้อมูลเข้ามาให้นะฮะสำหรับกรณีคนชกหน้าผู้หญิงครั้งนี้
ข่าวนี้ออกทุกช่องดังใหญ่แล้วไม่นานคงได้ตัวนะครับ